มีเหตุหนุ่มคลุมคลั่งที่คว่างสากระเบือใส่รถบรรทุกสิบล้อนะครับ
ทำให้ทะลุกระจกไปโดนลูกชายของคนขับรถวัยห้าขวบได้รับบาดเจ็บนะครับ
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะครับติดตามจากรายงานครับ
สภาพกระจกหน้ารถสิบล้อแตกเป็นรูเสียหายสาเหตุจากมีหนุ่มคลั่งคนหนึ่ง
คว้างสากกระเบือใส่หน้ารถจนกระจกทะลุแบบหวาดเสียวนี้ส่งผลให้ไปถูกศีรษะเด็กชายวัยห้าขวบจนบาดเจ็บ
เพราะดีไม่ถึงขั้นเสียชีวิต เหตุการณ์นี้ฟังดูชื่ออาวุธที่ขว้างคล้ายกับเป็นเรื่องตลก
แต่ถ้าวิเคราะห์ให้ดีตัวสากระเบือทำจากหิน
เมื่อถูกเครื่องใส่รถขณะวิ่งมาหากไปโดนคนที่อยู่ภายในรถเข้า
ทำให้รถเสียการควบคุมหากโดนเข้าอย่างจัง
โดยเฉพาะอวัยวะสำคัญของร่างกายอาจถึงขั้นทำให้เสียชีวิตได้
เพื่อให้ทราบถึงเหตุการณ์นี้มีที่มาที่ไปอย่างไร
จากการสอบถามนายภูเงินนามมั่นคนขับรถสิบล้อทราบว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา
ขณะขับรถกลับจากลาดกระบังเพื่อจะกลับห้องพัก
ภายในซอยชนประธานถนนพานทองขยายย่านบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
ยืนอยู่กลางถนนพร้อมตะโกนด่าโวยวายโดยในมือนั้นถือสากกระเบืออยู่
ตัวเองจึงจอดรถเนื่องจากชายคนดังกล่าวไม่ยอมให้ตัวเขาขับรถผ่านไป
จากนั้นผู้ก่อเหตุก็ตะโกนท้าทายก่อนที่จะเครื่องสากกระเบือทะลุกระจกหน้ารถ
แล้วมาโดนลูกชายที่นอนอยู่จนได้รับบาดเจ็บส่วนคนก่อเหตุดูลักษณะท่าทาง
รวมทั้งคนในพื้นที่บอกว่าน่าจะเป็นคนติดยา
หลังเกิดเหตุได้ขับรถขอความช่วยเหลือกับคนที่จอดรถอยู่ริมทาง
โทรศัพท์หาเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วนำลูกชายไปส่งที่โรงพยาบาล
ปุ๊บโดนนี่ ไปไปโดนนี่ก่อนนะมันกระเด็นใส่หัวน้องแล้วก็มาตกใส่โทรศัพท์ก็ วางไว้ตรงนี้เนี่ย ทะลุมาอย่างนี้เลย ไม่มีครับไม่มี ไม่มีเลยกับคนคนนี้เพราะพวกผมไม่รู้จัก น่าจะเมา แต่คนพื้นที่เขาบอกเขาน่าจะเสพยา เออ เอ อ คือไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก่อน อืม ลักษณะเขาเมาไหมพี่ น่าจะเมา ผู้เสียหายยังเผยด้วยว่าวินาทีนั้นคิดที่จะขับรถชนผู้ก่อเหตุให้รู้แล้วรู้รอด
แต่ในใจนึกขึ้นมาได้ว่ามีลูกน้อยอยู่ในรถจึงไม่ทำแบบนั้นขึ้น
ไม่เท่านั้นยังพบข้อมูลที่น่าตกใจโดยผู้ก่อเหตุไม่ได้ทำการครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ก่อนหน้านี้เคยคว่างสากคว่างไม้รวมทั้งขวงมีดฟันชาวบ้านมาแล้ว
พร้อมเผยว่านอกจากลูกชายของตัวเองจะได้รับบาดเจ็บแล้วยังโดนเท่าแก่เจ้าของรถปรับเงินอีกด้วย
เนื่องจากต้องหยุดงานถึงสองวัน ไม่เท่านั้นยังต้องเสียเงินเปลี่ยนกระจกรถใหม่ให้กับรถสิบล้ออีกด้วย
พร้อมวอนผู้ก่อเหตุมารับผิดชอบต่อเรื่องนี้ด้วย
ส่วนความคืบหน้าคดีร้อยตำรวจเอกสมศักดิ์ปวงสุข รองสารวัตรสอบสวนสภ.บางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราเผยว่า
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายนัทธวุฒิผาสุก
ซึ่งผู้เสียหายจดจำใบหน้าได้อย่างชัดเจน จากการที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุโดยเฉพาะบ้านผู้ก่อเหตุพบว่า
คนในบ้านดังกล่าวปิดไฟเงียบจึงยังไม่ได้เรียกมาสอบถาม
แต่หลังได้ข้อเท็จจริงทั้งหมดได้ออกหมายเรียกให้นายนัทธวุฒิมาสอบปากคำ
ที่สภ.บางปะกงในวันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้ พร้อมเตรียมแจ้งข้อหานายณัฐวุฒิในสองข้อหาคือ
เจตนาทำให้เสียทรัพย์และข้อหาทำร้ายร่างกายเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เพื่อนำหนุ่มคลั่งรายนี้มาลงโทษให้เข็ดหลาบ ข่าวแถวรัฐทีวี รายงาน